คลี่คลายคดีคุณแตงโมกันนะครับ
ภาพจากกล้องวงจรปิดถือว่าเป็นหลักฐานที่สำคัญสำคัญมากๆนะครับ
แล้วก็อย่างที่เป็นพาดหัวสอบปากคำครึ่งร้อย

ที่สอบปากคำไปทั้งหมดหกสิบห้าปากนะ
วันนี้จะเรียกมาสอบอีกสามก็รวมเป็นหกสิบแปดปากแล้วนะฮะ
ส่วนหลักฐานทางคดีถ้าใครมีก็ส่งให้ตำรวจหน่อย
กล้องวงจรปิดเป็นหลักฐานสำคัญ
ในวันเกิดเหตุจำได้ไหมฮะว่ากลุ่มเพื่อนของคุณแตงโม
ที่วนเรือหาอยู่ไม่กี่นาที

และปรากฏว่ามีจังหวะช่วงหนึ่ง
ที่คุณกระติกบอกว่าปวดปัสสาวะอยากเข้าห้องน้ำเนี่ย
ก็เลยขึ้นท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่ง

นี่ครับกล้องวงจรปิดเปิดเผยภาพออกมา
กล้องวงจรปิดของชุมชนพิบูลสงครามหนึ่ง
บันทึกภาพของกระติกและโรเบิร์ต
บันทึกภาพช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ว่าทั้งสองคนเดินจากท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่ง
มาขอเข้าห้องน้ำที่บ้านหลังหนึ่ง
ใกล้กับท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งนั่นแหละครับ
ช่วงเวลาที่มาขอเข้าห้องน้ำเนี่ย
คือช่วงรอยต่อระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาถึง ยี่สิบห้า กุมภา
เวลาสักประมาณเที่ยงคืนยี่สิบสามนาที ค่ะ

ส่วนนายโรเบิร์ตรอกระติกอยู่หน้าบ้าน
หลังจากนั้นผ่านไปแค่สามนาที
เวลาเที่ยงคืนยี่สิบแปดนาที
กระติกและโรเบิร์ตเดินออกมาจากบ้านที่ไปขอเข้าห้องน้ำ
โดยกระติกใช้เวลาเข้าห้องน้ำประมาณสัก สามถึงห้า นาที
และในเวลาเที่ยงคืน ยี่สิบแปด นาทีนี้เองนะครับ
หลังจากที่กระติกเข้าห้องน้ำเสร็จ
กระติกและโรเบิร์ตได้เดินกลับไปที่ท่าน้ำพิบูลสงครามหนึ่งอีกรอบ
ก่อนที่เวลาเที่ยงคืนสามสิบห้านาที
กระติกและโรเบิร์ตพากันเดินออกมาจากท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่ง
กลุ่มเจ้าหน้าที่กู้ภัยและรถกู้ภัยหลายคัน
ที่เขาทยอยเดินทางมาช่วยกันค้นหาคุณแตงโม
กู้ภัยกำลังง่วนเลยกำลังวุ่นเลยในการวางแผน
จะลงไปช่วยงมหาคุณแตงโมอะไรยังไงนะครับ
ซึ่งระหว่างที่กระติกและโรเบิร์ตเดิน
ทั้งคู่เหมือนจะคุยโทรศัพท์ส่วนตัวกันตลอดเวลาเลย
จนไปถึงหน้าปากซอยพิบูลสงครามหนึ่ง
ตอนช่วงเวลาเที่ยงคืนสี่สิบเอ็ดนาที
ใช้เวลาเดินออกจากท่าเรือพิบูลสงคราม
ถึงปากซอยประมาณหกนาที
มีบางช่วงคุณกระติกโอบไหล่โรเบิร์ต
อันนี้มันเป็นสิ่งที่คนในโซเชียลเขาถามไง

แต่ว่าทำไมดูใกล้ชิดดูแนบชิด

คำถามที่สองอ้าวทำไมคุณไม่อยู่ที่ท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่ง
คุณไม่เฝ้าเวลาเจ้าหน้าที่ค้นหาร่างของเพื่อน
หรือคุณไม่ให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ที่เขาจะไปค้นหา
ทำไมคุณสองคนถึงปลีกออกมากันแบบนี้
คุณเดินผ่านเจ้าหน้าที่มาเฉยเลยแล้วคุณมาอยู่ตรงนี้หน้าปากซอย

เห็นกระติกและโรเบิร์ตนั่งยองอยู่หน้าปากซอยนี้

นี่ตอนนั่งยองนะโรเบิร์ตนั่งก่อนนะครับ
หลังจากนั้นผ่านไปประมาณสามนาทีคือเที่ยงคืนสี่สิบแปดนาที
และหลังจากนั้นนะฮะสองคนขึ้นรถครับ
รถคันนี้นะฮะมุ่งหน้าไปทางสะพานพระรามห้า
จากนั้นตีหนึ่งสิบนาที
ทั้งคู่ใช้เวลาเดินทางจากปากซอยพิบูลสงครามหนึ่ง

ว่าคุณโบทีเคมานะครับ

เห็นว่าทั้งคู่ใช้เวลาอยู่บริเวณท่าเรือพิบูลสงคราม

โอ้โหเดินผ่านกู้ภัยผ่านรถกู้ภัยมาหน้าตาเฉยเลย
แต่ไม่เห็นว่าจะให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่กู้ภัย
ในการให้ช่วยตามหาคุณแตงโมเลย
ทีมข่าวได้พูดคุยกับบังซาครับ

เป็นเจ้าของบ้านที่กระติกมาขอเข้าห้องน้ำ
บังซาเล่าให้ฟังบอกว่าช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ย
บ้านแถวนี้คือปิดไฟนอนกันหมดแล้ว
แต่บ้านของบังซายังไม่นอน
กระติกผู้จัดการของแตงโมก็เลยมาขอเข้าห้องน้ำตอนนั้นไม่รู้หรอกเป็นใครบ้างแหละนะผู้หญิงคนนี้เป็นใครผู้ชายคนนี้ยืนรออยู่หน้าบ้านคือโรเบิร์ตเนี่ยเป็นใครเขาก็ไม่รู้ ไม่รู้เลยว่าเป็นเพื่อนของคุณแตงโมตอนนั้นไม่ได้คุยอะไรก็มีน้ำจิตน้ำใจ

ผมไม่รู้หรอกว่าเป็นเขา คือว่าที่เนี่ยบ้านผมอะใครมา ใครขอความช่วยเหลือหรือว่าเดือดร้อนอะไรเรื่อง
เข้าห้องน้ำอะไรเนี่ยผมก็ยินดีตลอด เท่านั้นเอง ใครเขาเข้ามาเนี่ย
ผมก็ไม่รู้ว่าใครเขาเป็นใครอะไรอย่างเงี้ย คนเดียวครับ แล้วก็มีคนก็ไม่ใช่ ทั้งคู่เลยไหม
ไม่ได้มาด้วยกันรู้สึก ที่ที่ทำ
ถามดูนะ ผู้หญิงแค่นั้นเข้าเสร็จแล้วก็ออกไปแค่นั้น ไม่ได้พูดคุยเลย ก็คือผู้หญิง ไม่ได้พูดคุยเลย
ไม่ได้สังเกตผมเฉยเขาเฉยเข้าไป
เสร็จแล้วก็ไปกัน แล้วผมก็ปิดบ้าน แค่นั้นเอง
อันนี้บังซาก็ย้อนความจำให้ฟัง
เล่าให้ทีมข่าวของเราฟังวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
นะฮะ นอกจากนี้ค่ะอีกคนนึงที่เราไปสอบถาม
ก็คือลูกของประธานชุมชนพิบูลสงครามหนึ่งนะคะ
ไปสอบถามคุณทศพรสะและสกุลอายุสามสิบแปดปี
ก็บอกนะบอกว่าพอมันเกิดเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยนะ
ผมมาไล่ดูกล้องวงจรปิดของชุมชนเลย
ก็จะเห็นเลยว่าท่าทางของกระติกแล้วก็โรเบิร์ตดูวิตกกังวล
เหมือนกับคุยโทรศัพท์อยู่ตลอดเวลา
แล้วตอนคุยโทรศัพท์เหมือนกับหันมามองข้างหลัง
ว่าจะมีใครเดินตามมาไหมเป็นจังหวะจังหวะแบบนี้
แล้วก็แปลกใจเหมือนกันนะว่าเอ๊ะทำไมหลังจากเกิดเหตุแล้วเนี่ย
ถึงไม่อยู่ที่ท่าเรือถึงไม่อยู่เพื่อที่จะให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่
แต่กลายเป็นว่าเรียกรถแล้วก็ไปเลยจากตรงท่าเรือตรงนี้ค่ะ
สองคนที่เดินออกไปเนี่ยก็คือว่าสีหน้าเขาวิตกกังวล
แล้วก็มีการรีบรีบออกจากที่ที่เกิดเหตุไป
ก็เดินคุยโทรศัพท์ตลอด เขาก็เดินคุยโทรศัพท์ตลอด
หลังจากที่เขาเข้าห้องน้ำที่บ้านนั้น
คือประเด็นยิ่งยิ่งพอเวลาผ่านมาเนี่ย
ที่บอกว่าเพื่อนหาที่เข้าห้องน้ำไม่ได้แล้วต้องฉี่ท้ายเรือ

เพราะว่าทำไมพอเกิดเหตุเสร็จเพื่อนคุณจมน้ำเนี่ย

และทั้งทั้งที่เจ้าพระยาเนี่ยถ้าคุณจอดวัดไหนเนี่ย

มันไม่ใช่มันไม่ใช่ไม่น่าจะใช่โดยตักกะทั่วไป
มันไม่น่าจะใช่ปัญหาเรื่องการเข้าห้องน้ำ
ทำให้เขาตกตกเรือเพราะไปฉี่ท้ายเรือมันไม่น่าจะใช่

นี่มีสิบสามคลิปสิบสามชุดภาพนะ
ที่แถวซอยพิบูลสงครามหนึ่งในคืนวันเกิดเหตุเนี่ยนะครับ

เพราะเมื่อกี้พูดถึงสถานที่ก็คือแถวซอยพิบูลสงครามหนึ่งใช่ไหม
ตรงท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งจนถึงปากซอย
คุณผู้ชมฮะมันมีคลิปที่สามารถนำมาประติดประต่อกันได้
เป็นภาพกล้องวงจรปิดวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์
เวลาตีสองหนึ่งนาทีที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งบนถนนพระรามห้า

คุณผู้ชมเห็นรถนะโดยเฉพาะคันสีดำคงจำได้
ว่ารถคันสีดำเนี่ยของใครของนายปอแน่นอนนะฮะ
แล้วก็กล้องวงจรปิดของปั๊มจับภาพกลุ่มของนายปอนายโรเบิร์ตนายจ๊อปและแซน
มาจอดรถแวะคุยกันที่บริเวณลานจอดรถของปั๊ม
รถอาผาดคันสีขาวคือรถของโรเบิร์ต

ส่วนอัลผาดสีขาวอีกคันเป็นของแซน
แต่ในกลุ่มนี้ยังไม่มีกระติกอยู่ในกวนนะ

ทั้งหมดมีการพูดคุยตกลงกันอะไรบางอย่าง

จะเดินถือโทรศัพท์พูดคุยแล้วก็แยกกันไปคนละทิศละทาง
ก่อนจะขึ้นรถและขับออกจากปั๊มน้ำมัน

ตอนที่ลงมาแล้วเขาก็คุยโทรศัพท์กันต่อ

โบก็ขับรถพากติกไปส่งที่บ้าน
นี่นะฮะตรงนี้มีการมาคุยอะไรกันนะฮะ

สอดคล้องกับที่นายอาชิริยะเรืองรัตนพงศ

ได้ออกมาไลฟ์สดเปิดเผยว่า

สั่งให้ทุกคนลบข้อมูลทุกอย่างเกี่ยวกับแตงโม
หลังจากลบแล้วก็ให้ทุกคนแยกย้ายกันไป
คุณอาชียะเปิดเผยชื่อมาว่าคนที่เป็นคนสั่งนั้นชื่อปอ
หลังจากนั้นทั้งหมดก็หายกันไปเกือบสองวันนะครับ
ระหว่างที่หายตัวกันไปนายอาชียะบอกว่า
ปได้ติดต่อทนายความสองชุด
ชุดแรกไปติดต่อกันที่สุขุมวิทย์
และอีกชุดก็คือชุดของทนายตั้ม
นัดเจอกันที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในจังหวัดนนทบุรี
แม่ไอ้ตรงนี้มันไปคล้องกับที่ทนายเดชาเลย
ว่าไปนัดคุยกันที่ร้านอาหารอิตาเลียนแห่งหนึ่งแถวสุขุมวิทย์ละหนึ่ง
แล้วก็ที่ร้านอาหารที่นนทบุรีแถวราชพฤกษ์ใช่ไหมอีกหนึ่ง
นี่คุณอาชียะก็มีข้อมูลตรงนี้เหมือนกันนะครับ
แต่ทีนี้พอนัดคุยกับทนายแล้วเงื่อนไขมันไม่ตรงกันกับความต้องการ
ทำให้ไม่ได้ว่าจ้างทนายความทั้งสองชุด
ซึ่งแน่นอนถ้าปฏิปต่อกันถูกเดากันถูก
ก็คือทนายความชุดทนายตั้มนั่นแหละ
ทนายตั้มไปพบจริงทนายตั้มก็ให้สัมภาษณ์มาเหมือนกัน

ผมก็พูดตรงไปว่าพวกคุณอาจจะโดน

ทีนี้ปกับโรเบิร์ตเขาเบือนหน้าหนีใส่ผม

ผมก็เลยไม่รับเป็นทนายให้เขาอะไรประมาณนี้นะ

ไม่รู้หมายถึงใครนะฟังเสียงเขาเองนะฮะ
ลูกผู้ชาย ทำผิด ต้องกล้ารับผิด เป็นลูกเขยนายพลตำรวจ นะ อย่าทำให้เสียชื่อ
ที่เป็นลูกเขยนายพลตำรวจ ลูกผู้ชายนะเมื่อเกิดแล้วทุกอย่างทำผิดแล้ว
วันนี้ยังไม่สายที่จะออกมาขอโทษสังคม ขอโทษต่อพี่น้องประชาชน
ขอโทษน้องแตงโมและครอบครัว และที่สำคัญที่สุดคือ มาพูดความจริง
อยากให้พูดความจริงเพื่อให้คดีนี้จบอย่างเรียบร้อย
ให้ทันกับพิธีของแตงโมคุณอาชียะบอกแบบนี้
ไล่วงจรปิดกันแบบนี้มันเห็นชัดนะว่าพฤติกรรมของคนทั้งกลุ่ม

ใช่ค่ะ คือ เหมือนเป็นการเอาจิ๊กซอว์แต่ละ ชิ้นนำมาต่อต่อต่อรวมกันจะ ได้เห็นเป็นภาพใหญ่นะคะ ครับอืม ใช่ ครับ